คุณผู้ชมครับมีเรื่องราวความโหดร้ายเกิดกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุเพียงแปดขวบ
ถูกแม่แท้ด่าทอทุบตีจิกผมมาทุบกับที่พื้น
เหตุผลคือสั่งให้ลูกทำและลูกไม่ทำอะไรบางอย่างตาม
เพื่อนบ้านทนไม่ไหวถ่ายคลิปนี้ออกมาต้องการจะให้คนไปช่วยเด็กผู้หญิงคนนี้
คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมว่าเสียงร้องของเด็กคนนี้เขาร้องด้วยความตกใจหวาดกลัว
แล้วก็เจ็บปวดกับการที่ถูกแม่กระทำแบบนี้
คือแม่เนี่ยดึงตัวมาดึงจิกผมเลยนะกดกับพื้นแล้วก็ตีตีตีแล้วใบหน้าน้องเนี่ย

แล้วเหวี่ยงลูกน้อยไปแล้วก็กระชากลูกอายุแปดขวบไป
แล้วเนี่ยเพื่อนบ้านเขาได้ยินบ่อยเขาสงสารก็แอบถ่ายคลิป
แล้วก็เอามาให้เราได้ดูกันว่า
ไม่อยากจะให้น้องโดนกระทำแบบนี้อีก
คือคุณเพื่อนบ้านได้ยินบ่อย

ขนาดเราเห็นคลิปนี้เรายังรู้สึกแบบโอ้ทำใจไม่ได้เลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยค่ะ ใช่ จิกหัวรัวหมัดแบบนี้นะคะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยฮะเนี่ยฮะ น่ากลัวมากน่ากลัวเหลือเกิน สงสารเด็กคนนี้มากเหลือเกินครับ เนี่ยฮะแล้วเด็กอายุแปดขวบจะทนได้ยังไง ถูกไหมฮะมันคือเนี่ยพฤติกรรมเหล่านี้มันฝังจิตใจน้องไปแล้วว่าโดนกระทำความรุนแรงใน น้องเป็นผู้หญิงด้วย

ถ่ายไว้นะฮะแล้วที่สำคัญนะคุณผู้ชมเราไม่อยากจะให้ได้ยินเสียงหรอกนะเพราะว่าคุณแม่เขาด่าลูกค่อนข้างจะหยาบคายมากหยาบคายมากเลยนะครับนะฮะทีนี้เนี่ยเพื่อนบ้านก็บอกว่าโอ้โหได้ยินเสียงเด็กกรีด

เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่สงขรา

ก็เจอว่าไปตึกแถวสองชั้นที่หัดใหญ่สงขรา
เหตุการณ์มันเกิดหลังบ้านเพื่อนบ้านเขาได้ยิน
เจ้าหน้าที่ไปถึงก็ไปเจอแม่แม่คนนี้อายุสามสิบปีครับ
ลูกสาวที่โดนทำร้ายเนี่ยอายุแปดขวบมีร่องรอยการถูกทำร้าย
ตานี่เขียวช้ำเลยนะตามร่างกายก็มีรอยบาดเจ็บเล็กน้อยครับ
เจ้าที่ก็พยายามพูดคุยคุยกับแม่ก่อน
แต่แม่ไม่พอใจก็ต่อว่าเจ้าหน้าที่ด่าท้อกลับมา
ยุ่งมาก้าวไก่เรื่องในครอบครัวทำไม
แล้วก็ไม่พอใจที่เพื่อนบ้านแล้วเพื่อนบ้านจะเอาไปแจ้งทำไม

แม่เองก็บอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของฉันฉันเป็นแม่
ฉันสามารถจะทุบตีลูกฉันก็ได้นะฮะแล้วก็ไม่ได้ตีแรงอะไรด้วย
หลังตีเสร็จก็คุยกับลูกแล้วก็ทำความเข้าใจกันแล้ว
อันนี้เป็นสิ่งที่แม่บอกกับเจ้าหน้าที่เนี่ยแม่ยืนอยู่ข้างบนนะครับ
เขาบอกว่านี่ฉันไม่ได้มาฆ่าลูกอะไรเลยนะ
ฉันแค่ทำนิดเดียวเองประมาณนี้นะฮะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็พยายามคุยกับแม่
แล้วขอเอาลูกสาวไปดูแลเป็นการชั่วคราวสี่วันแต่แม่ไม่ยอมครับ
เรื่องต้นก็เลยมีการพูดคุยและการทำข้อตกลงกันว่า
ห้ามทำร้ายลูกแบบนี้อีกแล้วให้ญาติญาติช่วยกันดูแลด้วยนะครับ
เพราะไม่รู้ว่าพอเจ้าหน้าที่กลับมาแล้ว
คุณแม่คนนี้จะทุบตีลูกสาวของเธออีกหรือเปล่า
ก็ด้วยความเป็นห่วงเนอะช่วยกันดูแลหน่อยแล้วกันนะครับ